เขาดีอกดีใจ ออกมา ถ่ายลงถ่ายรูปกันเพียบเลยล่ะครับ แล้วก็มีผู้คนนะครับออกมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากเพราะโอ้โหเห็นแล้วมันสวยงามจริงๆนะครับ เรียกได้ว่ามันเปลี่ยนบรรยากาศที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ไปเลยทีเดียวครับ ดูแล้วมันโรแมนติก มากๆเลยที เดียวนะครับ เอื ม ค่ะ อืม ใช่ เออ แล้วมัน สวยนะคุณ นี่ ๆ ๆ ดูมุมนี้ โอ๊ย เนี่ยสวย มากอืมนี่ย สวยไหม สวย ครับคือต้นเหลืองอินเดียเนี่ย เขาว่า
เขาบอกว่านักเรียนนักศึกษา
ยนแบบนี้เนี่ย จะเป็นช่วงที่ดอกบานสะพรั่งที่สุดเลย โอ้ โหก็ทำให้ น้องๆนักศึกษาที่พระจอมเกล้าปราจีนเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้แฮปปี้สุดๆเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรออกมาแล้วก็ถ่ายรูปเก็บกันเอาไว้เป็นการ เก็บความสวยงามเอาไว้เป็นที่ระลึก อื ม ค่ะ อืม
บอกเลยเหล่าบรรดามือลั่นชัตเตอร์ นิ่งไม่ได้แล้ว อ่า ถูกต้องต้องแวะไปโดยเฉพาะสาวๆก็ชอบเหมือนกันหนุ่มๆก็ฝึกถ่ายรูปรอเลยเพราะว่าหนึ่งรูปไม่มีจริงนะคะ ใช่ เอาจริงๆผู้ชาย ฟังไว้เวลาถ่ายรูปให้ จริง